งานนี้ค่ะพาคุณสองคนค่ะแล้วก็คุณผู้ชมไปผับกันค่ะ
ไม่ได้พาไปเที่ยวนะคะ จะพาไปดูเขาบอกว่าที่นี่น้องๆจินหลิง ค่ะ
หรืออาจจะเป็นขบวนการเดียวกันก็ได้ต้องรอให้ตำรวจตรวจสอบก่อนนะ
เพราะพฤติการในการเปิดผับเหมือนกรณีของจินหลิง
ซึ่งโยงไปทุนจีนสีเทา
เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะฮะ ใช่ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมคะตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าบุกตรวจค้น
เมื่อคืนนี้ ไปดูกันหน่อยว่าข้างในมันหรูหรา ครับ
โอ้อาปานใด โอ้โหประดับฟงประดับไฟนะ
แบบนี้ ค่ะ ไม่รู้ลงทุนไปเท่าไหร่นะ

ฉันไม่ถามคนที่เขาเคยไปที่นี่

ทั้งกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีค่ะ
ทั้งเจ้าหน้าที่ปปศไปตรวจค้นสถานบันเทิงแห่งนี้
อยู่ในเมรีอาบอบนวดที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่เขตห้วยขวางนะคะค่ะ
จากการตรวจค้นเนี่ยไปพบกับนักท่องเที่ยวชาวจีน สี่สิบแปด คน

มีการเปิดห้องคาราโอเกะสี่ห้อง
ลักษณะมั่วสมเสพยากันด้วย
เจ้าหน้าที่เข้าไปถึงยังตกใจนะกับทั้งการตกแต่งสถานที่คุณดูสิ
ห้องคาราโอเกะหรูห้องนี้นะคุณนะ
ผนังเนี่ยเป็นจอหมดเลย

และที่สำคัญที่น่าตกใจมากเพราะอะไรฮะ

ยาเสพติดเพียบของกลางที่เจอนะคะ โคเคนเคตามีน ยาอี แฮปปี้วอเตอร์

ยาแฮปปี้ทั้งหลายนั่นแหละค่ะ
ยาที่เป็นผงตั้งลายไว้เต็มไปหมดเลยนะ
และยังมีอุปกรณ์ในการเสพอีกจำนวนมากเลยนะคะ
ทางด้านของพันธุรกิจเอกธีรศักดิ์จันทราพิพัฒน์ค่ะ
ท่านเป็นผู้กำกับการกองกำกับสวัสดิภาพเด็กและสตรี
ท่านบอกนะ บอกว่าตำรวจเนี่ยเอาจริงๆก่อนจะมาตรวจค้นที่นี่ใช้เวลาสืบสวนอยู่นานสอง
สัปดาห์ค่ะแล้วเขาบอกว่าลักษณะของการ
คลับเนี่ยคล้ายๆกับผับจินหลิง จะรับเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน แล้วจะมั่วสุมเสพยากัน ไม่ได้ ครับ ไม่ให้คนไทยเข้าเลยนะ
ผับนี้ไม่อนุญาตให้คนไทยเข้าเลยนะฮะ คุณดูค่าบริการสิคะ
คิดค่าบริการเนี่ยเขาบอกว่า
อยู่ที่ หนึ่งแสนบาทต่อห้องใช้ได้ หก ชั่วโมง

ไอ้ห้องที่อยู่กันเนี่ยหนึ่งแสนต่อหกชั่วโมง

เออเขาติดหน้าห้องเลยเป็นห้องสูตร

เขาบอกว่ามีอะไรนะมีดีเจส่วนตัว
เครื่องดื่มไม่อั้นมีพนักงานเสิร์ฟอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใจเหล้ายาปลาปิ้งแล้วก็ยาเสพติดเนี่ย
โอ้โหทำไมถึงมีให้บริการในผับนะฮะ
ใช่ค่ะทั้งดีเจทั้งเด็กเสิร์ฟ
โอ้โหแล้วต้องจองล่วงหน้านะคะเขา

นักท่องเที่ยววนเวียนเข้าออกตลอดทั้งคืน

แน่นอนว่าในร่างกายนักท่องเที่ยว

เดี๋ยวต้องไปสืบสวนขยายผลกันต่อว่า
ผัวพันกับเรื่องของการจำหน่ายยาเสพติด
ให้กับนักท่องเที่ยวที่มาใช้บริการด้วยหรือไม่

เข้าประเทศแบบถูกกฎหมายด้วยหรือเปล่า
จะต้องโดนข้อหาเพิ่มเติมเหล่านี้แน่นอนนะคะ
และที่นี่เอาจริงเปิดมาได้ไม่นานนะ
เนี่ยเขาบอกว่ามีการที่เจ้าหน้าที่
คือทั้งช่วงเช้าคุณผู้ชมคือตำรวจกับเจ้าหน้าที่เนี่ย

ก็จะสอบสวนขยายผลหาข้อมูลเพิ่มเติม

มาสมัครงานทำงานที่นี่เป็นวันแรกเอง

เพื่อนบอกแบบนี้เลยมาทำงานที่นี่

แล้วเธอเนี่ยพอจะมีความสามารถ

หรือคนจีนแต่ตอนที่มาสัมภาษณ์งานอะ

ตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้เห็นนะว่าเขามีการใช้ยาเสพติดค่ะ ก็คือถ้า
ถ้าเราเราได้อยู่ห้องนี้ก็คือเราต้องบริการก็คือเทเหล้าเทเบียร์อะไรพวกนี้ เหมือนบริการเขา
เราทำความสะอาดแล้วรอบอะไรพวกนี้ค่ะบอกว่าติ๊บดีค่ะก็อยู่ที่การบริการบริการดีก็ติ๊บหนักคนจีนมันสายเปย์อยู่แล้ว เพื่อนทำมานานหรือยังทราบไหม เห็นว่าประมาณอาทิตย์กว่าๆเนี่ยค่ะ เออเนี่ยฮะคุณผู้ชมฮะ
ส่วนเรื่องของลักษณะการเปิดสถานบันเทิง

ของตำรวจสวัสดิภาพเด็ก
เปิดเผยออกมาเป็นลักษณะเหมือนผับจินหลิงเลย

คือไม่ดูไม่รู้ดูไม่รู้

มือนกับกราฟิตี้อยู่ธรรมดาใช่ไหม ใช่ฮะคือมีรั้วรอบขอบชิด
มีประตูเหล็กมีกล้องวงจรปิดคอยส่องตลอดเวลา
ดูความเคลื่อนไหวต่างตลอดเวลาแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวคนจีนทั้งนั้นที่สามารถที่จะเข้าไปได้
ส่วนที่ออกมาเนี่ยออกมาตอนเช้าคุณผู้ชมออกมาตอนเช้า
เปิดทั้งวันทั้งคืนนะคะ ใช่นะฮะลักษณะของสถานบันเทิงเนี่ย
จินหลิงตรงที่ว่าถ้าจำได้นะตอนจินหลิงจำได้ไหมฮะ
อยู่ที่ยานาวา มันเป็นอาคารชั้นเดียวลักษณะเหมือนร้านรับล้างรถเลย
ใช่ เออแล้วก็มีประตูอะไรปิดง่ายแบบนี้แหละ เออ อืม
สถานบริการแห่งนี้ตำรวจบอกแบบนี้ว่าน่าจะเปิดมาสักประมาณ สามถึงสี่ เดือนค่ะ
นะคะตอนนี้เดี๋ยวต้องไปสืบสวนขยายผลเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็แน่นอนว่าอย่างที่บอกไปเรื่องว่ามีการจำหน่ายยาเสพติดภายในไหม
ต่างนานารวมถึงคนจีนเหล่านี้เนี่ยคุณมายังไงก่อนคุณ
เข้ามาถูกกฎหมายไหม คือมันจะเกี่ยวพันกับทั้งธุรกิจจีนสีเทาหรือเปล่า
แล้วก็เรื่องของทัวร์ศูนย์เหรียญรับนักท่องเที่ยวมีฐานะชาวจีนเข้ามา
แล้วก็ให้บริการกันเองแล้วก็เรื่องของการฟอกเงิน
จากยาเสพติดอะไรหรือเปล่าเนี่ยนะฮะ นี่คุณพอเล่าแบบนี้นะดิฉันนึกถึงเจ้าพ่อจอมแฉ
เฮียชูนักข่าวของเรานี่โทรไปหาเฮียชูแล้วนะว่าเนี่ยตกลงเห็นข่าวเนี้ย
บุกจับเมื่อคืนมันยังไงเผื่อจะได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติม
คุณชูวิทย์บอกแบบนี้เดี๋ยวรอเลย
ผมจะแถลงข่าวเรื่องนี้เนี่ยแหละทุนจีนสีเทาภาคสองเนี่ย เห็นไหม
ตอนนี้เท่าไหร่ละจะบ่ายโมงใช่ไหม อีกสองชั่วโมง ครับ
เดี๋ยวผมแถลงเลยไทยรัฐทีวีมาได้เลยเดี๋ยวรอดู
เพราะว่าผมเชื่อเลยว่าคุณชูวิทย์ต้องออกมาเคลื่อนไหวฮะ
คุณชูวิทย์ยังไม่ได้พูดเรื่องนี้นะแต่จริงนัดแถลงกันไว้แล้ว
นัดแล้ว เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอแถลงปั๊บเนี่ย
ความเคลื่อนไหวในข่าวเย็นนี่ต้องมีแน่รอตามได้เลยนะคะ
คนที่คงต้องให้สัมภาษณ์ต่อสื่ออีกคนก็คือบิ๊กโจ๊ก รองผบตรนะฮะ
โจ๊กคงออกมาพูดเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ
นี่เป็นข่าวใหญ่ประจำวันเลยนะฮะ